ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ก็บุกเดี่ยวไปก่อเหตุเหมือนกันค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อ่างทองถึงกับงงสุดชีวิต
อยู่ไปเจอใครก็ไม่รู้นะคะมาอุจจาระไว้หน้าร้านสามวันติด
ติดทีนี้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นแบบนี้ค่ะ

เนี่ยนะคะทำแบบนี้เลย ห้องน้ำปั๊มมีไหม เออ แล้วไม่ใช่วันเดียว
นะคะมาสามวันเลยอะนะอันนี้เป็นคลิปจากภาพวงจรปิดหน้าร้าน
เหตุการณ์ที่หญิงปริศนามานั่งถ่ายทุกข์ที่หน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นผู้หญิง
ค่ะลักษณะเดินขาเป๋ด้วยนะที่กล้องจับได้

ทำทีเดินเข้ามาหน้าร้าน
หน้าร้านเขาเนี่ยมีโต๊ะนั่งติดกับกำแพงปูนสูงประมาณห้าสิบเมตร

ระหว่างช่องกำแพงปูนกับประตูเหล็ก

ของวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
คือบริเวณนี้เขาบอกว่าแม้ว่าจะเป็นตลาดสดคนพลุกพลาด

ไปนั่งบนขอบปูนแล้วก็ใช้โต๊ะเหล็กที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
บังสายตาของผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของ เนี่ยเสร็จแล้วก็เดินออกไปแบบนี้ค่ะ เขาก็ทำมิดชิดดีนะ แต่มันก็ไม่ควรไหมคุณ เออ มันก็ไม่ใช่ที่นะคะที่จะ ไปปล่อยทุกข์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนายวิเชียรพันธ์เศรษฐีกุลหรือว่าลุงอู่อายุหกสิบสามปีเจ้าของร้านค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยตอนเปิดร้าน
เลื่อนประตูเหล็กขึ้นไปเอ๊ะเห็นมีน้ำนองอยู่ที่พื้น
ฝนตกหรือเปล่าน้ำแรงสาดฝนเข้ามาหรือเปล่า

ต่อมาวันที่สิบสามเลื่อนประตูเปิดร้านออกไปอีก
เอ๊ะมีน้ำ อันนี้ไปดูเอ๊ะมันปัสสาวะนี่นะ
แล้วก็ยังมีเศษอุจจาระที่พื้นส่วนหนึ่งด้วย
อีกส่วนหนึ่งคุณเชื่อไหมลอยติดขึ้นไปกับประตูเหล็ก
ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปอีกนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่ด้วยนะ เออ ขออภัยอย่างสูงค่ะนะฮะ สำหรับเหตุการณ์

ส่วนตัวไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร แล้วก็ไม่รู้เหตุผลที่ผู้หญิงคนนี้มาทำแบบนี้ไว้ ห่างจา
ได้จะให้ตำรวจสอบถามว่ามีใครจ้างให้มาทำหรือเปล่าคิดว่าคนปกติเนี่ยคงไม่มีใครกล้ามาทำแบบนี้ค่ะ โอ้โหมันเหม็นมาก มันเหม็นมากซึ่งมันมันไม่ใช่คนปกติ
มันพวกโรคจิตหรือเปล่า ไม่โรคจิตก็มือปืนรับจ้าง
ใครจ้างมันมาขี้ แต่สิ่งสมัยก่อนที่เราเคยเห็น
เราเคยได้ยินก็คือว่าบางทีมันขี้ใส่ถุง
แล้วไปปลาบ้านโน้นบ้านนี้แต่นี่ไม่ใช่
และตลาดเขาก็มีห้องน้ำห้องท่วมตั้งเยอะรอบเลย
ตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีข้างหลังก็มี
ซึ่งลักษณะแบบนี้มันถามพวกกันที่ขายของอยู่

คุณพี่เล่าได้เห็นภาพนะคะ เออ

อันนี้คือนายสมศักดิ์คนขยันเป็นเจ้าของร้านกะทิ
ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังค่ะว่าช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองของคืนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เห็นนะเห็นผู้หญิงคนนี้ลักษณะเดินขาเป๋เข้าไปนั่งหน้าร้าน
อันนี้ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่ามาพักเหนื่อยปกติค่ะ
ประกอบกับหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างมืด
ก็ไม่ทันสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้นำไปนั่งทำอะไร
มารู้อีกทีก็คือเช้าวันที่สิบสามที่นายวิเชียนมาถามว่า
ใครมาถ่ายอุจจาระใส่หน้าร้านหรือไม่
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะนายวิเชียนก็คอยเฝ้าดูอยู่
แต่ก็ยังไม่เคยเห็นหญิงคนดังกล่าวมาที่หน้าร้านอีก
คงรู้ตัวแล้วว่ามีคนรู้แล้วนะคะ อืม